ไม่ทราบคุณผู้ชมจะจำผู้ชายคนนี้ได้หรือเปล่า

เป็นผู้ชายที่มีอาการป่วยจิตเวท
แล้วก็ชอบจะไปป่วนหญิงสาว
ซึ่งเขาอ้างว่าเขารักผู้หญิงคนนี้นะคะ
แล้วผู้หญิงคนนี้สุดท้ายทนไม่ไหวนะคะ
ก็แจ้งความดำเนินคดีหายไปสองปี

แล้วมีพฤติกรรมป่วนที่หนักยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ

ว่าก่อเหตุอะไรถึงผู้หญิงไปแจ้งตำรวจค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะเคยเป็นกระแสเมื่อปี หกสาม

ป่วยจิตเวทก็ชอบปั่นจักรยาน
ผ่านหน้าบ้านของนางสาวนงนพัฒน์
พอมาถึงก็จอดรถแล้วมองเข้าไปในบ้านเขาบางทีก็ตะโกนบอกรักเขา
หนักสุดเนี่ยถึงขั้นโทรศัพท์ส่งไลน์บอกรักจนเธอต้องบล็อกไลน์หนีอะค่ะ
แต่ก็ยังไม่จบเปลี่ยนเบอร์ใหม่โทรมาป่วนอีก
ถึงแม้เจ้าของผู้หญิงคนนี้เขาจะบอกว่าเขามีสามีแล้ว
ก็ถูกตอบกลับมาบอกไม่เป็นไรมีก็ยังรัก
เขาก็ทนไม่ไหวค่ะก็นำไปสู่การแจ้งความดำเนินคดี
ตอนเดือนมิถุนายนเมื่อปีหกสามผ่านไปสองปีคุณผู้ชมค่ะ
พฤติกรรมนี้ก็ยังไม่หมดนะคะยังไม่หยุดค่ะ
กลับมาใหม่ในครั้งนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่า จอดจักรยาน
แล้วคุยคนเดียวยิ้มคนเดียวแล้วบอกกับหญิงสาวบอกว่าอยากจะแต่งงานด้วย
โอ้โหหญิงสาวเจอแบบนี้ก็ภาวะนะคะกลัวว่าวันดีคืนดีเดี๋ยวจะบุกเข้ามาทำร้าย
ก็ต้องแจ้งตำรวจอีกครั้งหนึ่งค่ะให้มารวบตัวในอู๊ดคนนี้
ขึ้นโรงพักเมื่อวานนี้ช่วงค่ำนะคะ
แล้วยังไงรู้ไหมคะพอปรากฏว่าไปเจอหน้ากันระหว่างคนแจ้งความนะคะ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

จะไม่ทำอีกค่ะ ไปขอเขาแต่งงานทำไม ชอบน้องเขาสวย ชอบน้องเขาสวย

โอ้โหแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องแบบนี้กับ ผู้หญิงคนไหนเนี่ยนะคะก็แน่นอนนะคะเดือดร้อนรำคาญแล้วก็หวาดกลัวด้วย นะคะฮะ ใช่ ครับ
อย่างคุณนงนพัฒน์บอกว่าหนักข้อขึ้นเรื่อยแล้ว
ปั่นจักรยานมาแล้วมาส่งยิ้มมายักคิ้วหลิวตาให้ถึงบ้าน
เพราะเธอขายของก็ต้องมาปิดบังสายตา

ก็อยากจะให้ตำรวจพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
กลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีกับตนเองค่ะ
ก่อนที่จะเอาขึ้นโรงพักครั้งล่าสุดเนี่ย หนูนั่งของหนูอยู่นี่

แต่หนูแกล้งเล่นโทรศัพท์ทำเป็นไม่เห็นเขาก็จะกระทืบ
จักรยานแก๊กแก๊กทำให้มีเสียงให้หนูหันไปมองให้ได้ หนูสงครามประสาท หนูก็เอาละ เรียกร้องความสนใจ อืม
ฉันต้องชนะฉันไม่เห็นเธอฉันไม่สนใจอะไรเงี้ยฉันจะแกล้งไม่ได้ยินเขาก็แก๊กแก๊กทำกุ๊กกักกุ๊กกักให้เราหันไปมองหนูก็
ไม่มองเขาก็เลยตะโกนมาว่าแต่งงานกันไหมหนูกลัวจริงๆ ทุกวันนี้หนูคือที่ทำอยู่คือแค่ป้องกันตัวเองไงคะเออ save ตัวเองเต็มที่ เราเราไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์ในอนาคตจะเป็นยังไงเพราะเขาควบคุมอารมณ์ควบคุมความคิดเขาไม่ได้แล้วเขาเป็นผู้ป่วยไปแล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะคือว่า
เพราะว่าภัยของผู้หญิงเนี่ยมันน่ากลัวนะคะ
อะไรอย่างนี้ที่มันแบบไม่ปกติมันเป็นความน่ากลัวสำหรับผู้หญิงทั้งสิ้นเลยนะคะ
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
ส่งตัวไปรักษาอาการจิตเวทที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรค่ะ
เพราะว่าผู้ต้องหาเป็นผู้ป่วยจิตเวทไปรักษาเมื่อปี๕๔
แต่ว่าขาดการรักษาอย่างต่อเนื่องก็เลยมีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นค่ะ